กลับมาเบรกนี้เอาอีกแล้วบันเทิงไทยรัฐเล่นใหญ่เปิดเวทีอีกแล้ว
เพราะว่าเราขอต้อนรับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดัง
แล้วบอกเลยว่ากลับมาคราวนี้ซิงเกิ้ลใหม่ก็มี
แล้วอยู่ในบ้านหลังใหม่ด้วยไม่ใช่ใครที่ไหน
ศรสินชัยไหทองคำ

เป็นตะมวนคักแน่นอน คักมวนแน่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต้อนรับพระเอกเสียง

ชัยไหทองคำ

เซอร์สุดแซ่บด้วย เป็นตาสะออนเป็นตา
แมนเมื่อแก่งเริงจานสัง

ไปล่วงมาสังหารใจเลยวะค่ะเออ ครับงานกลอนลำ

ที่เกิดขึ้นจากแก่งเลิงจาน

แก่งเป็นแอ่งน้ำ อยู่มหาสารคาม จังหวัดไหนคะจังหวัด

เป็นที่รู้จักของคน
หลายพื้นที่ ครับผม อ่าเฉพาะคนในตัวจังหวัดสารคามพื้นที่จะรู้จักแก่งเลิงจาน ครับผม รู้จักแล้ววันนี้แหละ รู้จักแล้ว ค่ะ ค่ะ
เลยเอาเป็นที่มาที่ไปมาแต่งเพลงนี้มันช้ำรักอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับคือคือทุกทุกปีแก่งเลิงจานก็จะเป็น สถานที่ความรักระหว่างหนุ่มสาวไปเที่ยวกัน
ดินเนอร์การถ่ายลงถ่ายรูปเซลฟี่อยู่ตรงนี้
แต่มาปีนี้รู้สึกว่าเขาไม่ได้มาคนเดียว เขาไม่ได้มากับเรา แต่เขามีคนอื่นมาด้วย
ครับ พี่ ใช่ครับ มันเจ็บบ่ไหว มัน มันเหมือนโดนสังหารใจ ไปแกล้งเรื่องจานแต่ว่าโดนสังหารใจตายอีหลออีเหลือกระเดียวกระดอ ใช่ครับ แม่นครับ ครับเข้าไปกับผู้ชายผู้ใหม่ปกติแล้วต้องเป็นเรา ไปกับผู้ชายคนใหม่ ไปหญิงคนใหม่
เออมันเจ็บนะ เจ็บมาก

สอนต้องขอกราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงที่อยู่ทางบ้านที่ช่วยส่งเสริม
นะครับกับงานกลอนลำวันนี้กระแสตอบรับมาดีมากๆเลย นะครับ ค่ะ
ผมมาจากทางรายการทีวีก็ติดต่อสอนไปแสดง
ครับผม นิดนึงวันนี้ปกติหลายคนเห็นพี่สอนอยู่บนเวทีจะเป็นลุคแบบ

แต่มาคราวนี้เหมือนมาลุคใหม่ทันสมัยอบ
เพราะว่าย้ายค่ายมาหายทองคำหรือเปล่า
ใช่ครับส่วนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณในห้างประจักรชัยหายทองคำด้วย
ที่สอนมีโอกาสได้มาร่วมงานด้วย
ก็ไม่ค่อยได้ใส่ก็จะใส่ปกติบ้านธรรมดาจะดูดีอะไรประมาณนี้
แต่พอได้มาอยู่กับค่ายไหทองคำในห้างบอกว่า อ่าให้เปลี่ยนลุคสักหน่อยนึง
ถึงจะเป็นลูกทุ่งอีสาน ที่ผ่านมาแฟนเพลงก็ยังไม่เห็นกับการออกสไตล์เกาหลีในห้างเลย
เปลี่ยนเป็นเกาหลีนะทรงผมทั้งหน้าผมเสื้อผ้าหน้าผม
แล้วที่สำคัญก็ไม่ลืมตัวตัวน้องสอนสินชัยก็คือเป็นหมอลำเพราะหมอ
ปุ๊บก็ต้องใส่ชุดเพชรชุดลิเกเครื่องเพชรออกมาให้แฟน

กว่า นี้ ใช่ครับ แมน เขาเรียกเกาหลีอีสาน ครับ ครับผมเราเป็น สไตล์เกาหลี มหาสารคามเนาะ เอ อ ค่ะ เกาหลีอีสา น เออแล้วจะบอกว่านี่พี่สอนชัยค่ะ เกาหลีอีสาน เออค่ะ
เจอลุคนี้เข้าไปเกาหลีโอป้าเข้าไป

ทางทีมแดนทางกองถ่าย
แล้วก็ชมทางในห้าง

สมการรอคอยเขาหายไปสี่ปีนะคุณ ใช่ครับ

เรามาอยู่หายทองคำนี่มันไม่ธรรมดา
จริงแล้วที่ว่าหายไปสี่ปีไม่ได้หายไปไหนนะครับ
พี่สอนก็หมดสัญญาจากค่ายเดิม
แล้วทีนี้ก็มาทำค่ายเพลง
ชื่อค่ายเพลงสินชัยเรคคอร์ดพี่สอนทำเอง

คือจริงๆแล้วนะเปิดเปิดเปิดค่ายเพราะว่ามันเป็นยุคนี้มันเหมือนยุคก่อน

ทีนี้ก็เลยเปิดช่องมาทำเองมาบริหารเองหมดทุกอย่าง

ครับก็เลสมาอีกสามปีก็เป็นสี่ปี
แล้วทีนี้ด้วยที่ว่าทำไมรู้จักกับในห้าง
ในห้างประจักรชัยท่านเป็นเมื่อก่อน
ท่านเป็นนักจัดรายการวิทยุที่จังหวัดยโสธร
ตอนนั้นที่พี่สอนเข้าวงการใหม่กระท่อมทำใจดัง

แบบหนึ่งที่มาบันเทิงไทยรัฐทั้งทีมันต้องมีของคงของ

ของลับไม่กล้ารวงมีอยู่บ่ค่ะ

มีครับมีมีอยู่อยู่อยู่ในกับอยู่ครับ

ในกระเป๋า เพราะว่าเปลี่ยนเครื่องเพชรเด้

อ๋อเด้เด้เด้ ปกตินับนับถืออะไรคะนับถืออะไร อ่า
ผมเหรอครับ อันดับแรกเลยนะคือ พก ติดตัว ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ ค่ะ

ก็คือผมก็มีพระอยู่องค์หนึ่งที่แขนคออยู่ตลอด ค่ะ

เป็นซุ้มกอ ฮะ ซุ้มกอ

ทุกวันนี้ไม่มีวันจน

แล้วก่อนจะออกซิงเกิลไปไหว้ขอพรที่ไหนไว้หรือเปล่า?
ไปบนที่ไหนขอให้ปัง

ก็ยังว่าก็เดินสายโปรโมทงานก่อน

หลังจากเสร็จอะไรลงตัวเสร็จก็ไม่เป็นไรครับ
คุณในห้างประจักษ์ชัยนะครับหลังจากอัดงานเพลงนี้แล้ว

กองทุ่งเงินแล้วทีนี้เอามาทำเวอร์ชั่นใหม่

ฝากผลงานทั้งหมดทั้งมวลกับแฟนๆบันเทิงไทยรัฐเนี่ยจ้าอาย
ผมวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับบันเทิงไทยรัฐ
แล้วก็ดีเจสาวสวยทั้งสามท่านเลย
เจดีเจสาวสวยปันนะปันนะ พิธีกรสาวสวยนะครับผม
แล้วก็ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงที่ให้การสนับสนุนยังไงก็

บซีดมากจนตอนนี้นะสามีหึงตามไปกองละคร

เป็นยังไงไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราลาไปเลยไอ้ไอ้ล่ามแน่ ช่วงนี้ขอม่วนก่อนจ้า มองริมน้ำเลือแกงเลิกจากสายทาน
น้ำกวางใหญ่ใจคนบ่กวางและคือน้ำแกงเลือ